คุณผู้ชมคนไหนยังไม่ได้ออกจากบ้านอยู่กับบ้านก่อนนะ
รอฟังเรื่องราวเหล่านี้ก่อนเพราะว่าเชื่อว่าตอนนี้หลายคน
ประสบปัญหาน้ำท่วมครับเครียดน้ำท่วมไปทำงานไม่ได้รถติด
ใช้ชีวิตไม่ได้ไม่ต้องเป็นห่วงฮะเพราะว่าค่ายมือถือ
รวมไปถึงธนาคารอาคารสงเคราะห์เขามีมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ผมรวบรวมมาให้ในเช้านี้ต้องรู้
เริ่มที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอสรับประกาศเจ็ดมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ประสบภัยน้ำท่วม
เอามาตรการแรกก่อนคุณผู้ชมเขาลดค่างวด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากค่างวดปกติ
และลดอัตราดอกเบี้ยเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก เดือนครับ
ยังไม่หมดครับมาตรการที่สองลูกค้าที่กู้เพิ่มหรือกู้ใหม่ได้อัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
มาตรการที่สามเราเป็นยังไงประนอมหนี้ไม่เกินหนึ่งปีหกเดือน
คิดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน ไม่ต้องชำระเงินงวดครับ
มาตรการที่ สี่ ประนอมหนี้ไม่เกิน หนึ่ง ปี คิดดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน ผ่อนเดือนละสบายๆรับ พัน บาท
มาตรการที่ ห้า กรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพ ให้ผ่อนชำระดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
มาตรการที่หกที่อยู่อาศัยเสียหายทั้งหมดหรือซ่อมแซมไม่ได้ให้ปลอดหนี้ในส่วนของอาคาร
และมาตรการสุดท้ายมาตรการที่เจ็ดครับพิจารณาสินไหมเร่งด่วนสำหรับลูกค้าที่ทำกรมธรรม์ประกันอัคคีภัย
จ่ายตามจริงสูงสุด สามหมื่น บาทต่อปีครับ
ลูกค้าคนไหนรู้สึกเดือดร้อนจากน้ำท่วมอยากจะขอใช้บริการติดต่อที่สาขาของทอสได้จนถึงสามสิบธันวาคมนี้
มีเบอร์ให้ด้วยนี่ฮะตามข้างล่างนี่เลยนะ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หรือว่าในเพจและเว็บไซต์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็ได้เหมือนกันครับ
ร่วมส่งกำลังใจและลดผลกระทบให้กับลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าได้สามารถติดต่อสื่อสารได้อย่างต่อเนื่อง
ผู้บริการทั้ง สาม ค่ายครับจะไม่ตัดสายลูกค้าในพื้นที่ประสบภัย พร้อมทั้งขยายระยะเวลาชำระค่าบริการสำหรับลูกค้ารายเดือน
และขยายวันการใช้งานสำหรับลูกค้าเติมเงินเป็นระยะเวลาหนึ่งรอบบินครับ
และทางกสทชยังกำชับให้ทุกค่ายมือถือจัดทีมดูแลสัญญาณสถานีฐานทีมซ่อมบำรุง
เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่น้ำท่วมสามารถใช้บริการได้อย่างต่อเนื่องด้วยครับ
ก็นับว่าเป็นความใส่ใจและเข้าใจของทางกสทชและค่ายมือถือในช่วงที่คนประสบภัยน้ำท่วมนะครับ
เรื่องสุดท้ายที่ต้องรู้ครับการรถไฟแห่งประเทศไทยแจ้งเปลี่ยนแปลง
หลังจากที่ประกาศปิดเส้นทางสายแก่งคอยบัวใหญ่ไปเมื่อวานนี้
เพื่อซ่อมแซมทางรถไฟที่เสียหายช่วงอำเภอบำเน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิ
คุณผู้ชมฮะตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาซ่อมแซมเส้นทางเสร็จแล้วนะ
ตรวจสอบเส้นทางจนมั่นใจว่าปลอดภัยแล้วครับ
ทางการรถไฟก็เลยประกาศเปิดเส้นทางเดินรถสายตะวันออกเฉียงเหนือกรุงเทพหนองคาย
และขบวนท้องถิ่นรวมสิบขบวนตามปกติ
แต่ก็ได้จัดเจ้าหน้าที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วม
อย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และสามารถจะลงพื้นที่ซ่อมบำรุงได้ทันทีครับ